เข้ามาที่บ้านแล้วลูกสาวนี่น้องฟังเพลงเป็นลูกสาว
น่าจะสี่ห้าขวบนี่งูนะฮะ คือน้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆตอนที่น้องเห็นงูน้องเห็นก่อน ค่ะ
แล้วบอกแม่แม่เนี่ยงูแล้วพอแม่มาดูลูกสาวเนี่ย
มันมีรอยแดงที่นิ้วอะแต่มันก็ไม่มีรอยเหมือนกับเขี้ยวของงู
ฉกหรือว่ากัดนะนะ แต่คุณหมอบอกยังไงรีบพามาโรงพยาบาลก่อน
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะใช่ ค่ะ แล้วต้องระวังช่วงหกชั่วโมงแรกเป็นที่สุด
คือถ้ามีอาการบ่งบอกขึ้นมาเนี่ยจะได้ช่วยได้ทัน
นี่นะฮะน้องฟังเพลงนะครับลูกสาวของคุณเอ็กซ์นะฮะคุณเอ็กซ์เนี่ยโพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
บอกเล่าเรื่องราวเพื่อจะได้เป็นการเตือนกันด้วย
บอกว่าฟังเพลงคือชื่อลูกสาว เล่นอยู่หน้าบ้านแม่หันไปเห็นงูอยู่ใกล้มาก
ลูกมีรอยแดงที่นิ้วบอกเจ็บ ก็เลยบอกให้รีบมาโรงพยาบาลกันก่อนดีกว่า
คุณหมอแนะนำว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าใช่แบบนี้ถูกแล้ว
และให้นอนดูอาการ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
แต่หกชั่วโมงแรกเนี่ยต้องสังเกตอาการแบบเข้มข้น
ถ้าเด็กมีอาการตาหนักจะหลับปากชาหายใจลำบากอันนี้ อาจจะใช่แล้ว
ถูกงูฉกงูกัดเข้าไปหกชั่วโมงระทึกเลยคุณเอ็กซ์บอกนี่ฮะ
แล้วก็แฮชแท็กขอให้ไม่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่รอปภที่มาช่วยกันจับงู
พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เอาไว้

นี่เห็นไหมนี่น้องฟังเพลงเนี่ย
หันไปเจองูพอดีเรียกแม่บอกงูนี่
โอ้โหเป็นยังไงตัวเบอร์เลอร์เลยนะครับ
คุณเอ็กซ์ทิตินันบอกว่าเมื่อวานนี้สักสิบเอ็ดโมงเช้า
ภรรยากำลังจะไขประตูเข้าบ้าน

ลูกสาวยืนอยู่ข้างแล้วลูกสาวเนี่ยไปยกโต๊ะ

พอยกขึ้นมาเนี่ยบอกแม่แม่นี่งู

โอ้โหคือแม่หันไปดูงูเห่า

แล้วงูเนี่ยมันก็เลื้อยหนีไป
ก็รีบแจ้งรอปภของหมู่บ้าน
ให้มาช่วยจับงูจับได้นะฮะ

พอแจ้งไปยังหมอหมอบอก

โดยเฉพาะช่วงหกชั่วโมงแรกเนี่ยต้องสังเกตอาการแบบเข้มข้น
ซึ่งโชคดีมากที่ลูกสาวเนี่ยไม่มีอาการอะไรนอกจากลักษณะเหมือนแบบง่วงนอนธรรมดา
ไม่ใช่แบบปากชาตาหนักหายใจลำบากอันนั้นไม่ถึงขั้นนั้น
ล่าสุดเราถามไปคุณเอ็กซ์บอกว่าหมออนุญาตให้น้องฟังเพลงกลับบ้านได้แล้วนะฮะ
แต่ยังต้องไปสังเกตอาการต่อนี่นี่ถึงบ้านแล้วอาการก็ร่าเริงดี
แต่คุณเอ็กซ์บอกอยากฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่นะทุกบ้านเลย
สังเกตระมัดระวังกันให้ดีรอบบ้านเราเนี่ย
มันอาจมีสัตว์มีพิษเข้ามาก็ได้ ไม่ใช่แค่บ้านในต่างจังหวัด
บ้านคุณเอ็กซ์นี่อยู่ในเมืองนะ ยกโต๊ะญี่ปุ่นขึ้นมาเอ้างูอยู่ใต้โต๊ะซะอย่างนั้น แฟนพาลูกกำลังเข้าบ้านกำลังไขบ้านอยู่
เงี้ยครับแล้วหน้าบ้านเนี่ยจะมีโต๊ะแล้วก็โต๊ะมันล้มอยู่อะไรเงี้ย งูอยู่ใต้โต๊ะลูกก็ไปเล่นพอดีแฟนก็หันมาปุ๊บเห็นงูแวบๆเข้าไปมุมมุมบ้านอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าเพราะแม่งูกัดน้องอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็จะมีรอยแดงๆตรงตรงนิ้ว
พาไปโรงพยาบาลให้พี่รอปภช่วยมาจับงูก็เลยเห็นงูว่าเป็นงูเห่า
คุณหมอสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นรอยแดงจากอย่างอื่น
แต่น้องก็ตกใจว่าเห็นเป็นงูอะไรอย่างนี้
ก็สามขวบกว่าก็ยังพูดไม่ได้ก็พูดไม่พูดไม่พูดไม่เก่ง

อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เราจะมีสติบอกว่าเป็นงูแล้ว
ใช่แล้วก็หัวดอกจันทร์เลยอะ
ก็อยากจะฝากเตือนนะครับเป็นอุทาหรณ์ว่า
พยายามอย่าคาดสายตาดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ถ้าเห็นเป็นงูเนี่ยให้รู้ว่างูอะไรก็ดีที่สุดเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าลูกถูกกัดหรือเปล่า
แต่ถ้ามันมีรอยแดงอะไรอย่างนี้ถึงหมอไว้ก่อนดีที่สุดครับ
เตือนไปดูทาหรณ์ไว้ใช่อย่านิ่งนอนใจครับ
น้องฟังเพลงนี่เกือบสี่ขวบ

โอ้โหท่านผู้ชมครับก็เลยมีคำเตือนกันนะครับ

ถ้าถูกงูฉกงูกัดเข้าไปจริงนะฮะตามนี้เลยนะครับ

แล้วพยายามจดจำลักษณะของงูที่เจอให้ได้
ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะ
พยายามเคลื่อนไหวตัวผู้ป่วยให้น้อยที่สุด

เพื่อป้องกันการสูบฉีดของเลือด
ใช้ไม้ดามจุดที่ถูกงูกัดก็ได้
ใช้ผ้าสะอาดพันให้แน่นพอประมาณนะฮะ
เพื่อลดการดูดซึมของพิษงูเข้าสู่ระบบไหลเวียนของเลือด

ใช่บางคนจะเข้าใจผิดกันซะเยอะ
ใช่เข้าใจว่าต้องไปขันชะเนาะอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ
อย่าไปดูดพิษจากบาดแผลงูกัดด้วยนะฮะ

เพราะไม่สามารถป้องกันการดูดซึมของพิษงูได้
แล้วยิ่งถ้าเกิดรัดแน่นเกินไปเนี่ยเนื้อส่วนนั้นอาจจะเน่าตายได้อีก